พาไปที่จังหวัดชนบุรีบ้างนะครับที่นั่นเนี่ยโอ้โหเกิดอุบัติเหตุครับ
รถเก๋งเสียหลักตกคลองนะครับแล้วก็ยังโชคดีที่มีฮีโร่ไปช่วยชีวิตได้ครับ
ดูคุณดูแล้วกัน โอ้โหหนาเก๋งเลย
สภาพตกคลองแบบนี้น่ากลัวจริงนะครับ
รถเก๋งโตโยต้าวีออสสีขาวทะเบียนสามกไก่จจานหกสามห้าเจ็ดกทม
สภาพแบบนี้แล้วกันไม่ต้องอธิบายอะไรให้มากความ

ตกลงไปในบริเวณซอยคลองกาญดาถนนหลังโรงเรียนเลิศปัญญาหมู่ที่ แปด
ตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ไปเจอกับคนขับรถเก๋งรอดมาได้ครับก็คือนายปฏิพันธ์สาธร
เขาเล่าว่าหลังจากไปส่งลูกที่โรงเรียนเสร็จนะครับขณะขับรถกลับมาเนี่ย
คือถนนช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยมันชำรุดตัวเขาเองก็มองไม่เห็นทาง
ก็ทำให้ล้อรถเนี่ยมันตกลงไปในหลุมลักษณะที่มันชำรุดนั่นแหละ
ทำให้ตัวรถพลิกคว่ำตกลงไปในบ่อน้ำแบบนี้

ยังเคราะห์ดีที่มีพี่ทหารเนี่ยกระโดดลงไปช่วย
ไปช่วยตัวเขาดึงตัวเขาออกมาจากตัวรถได้อย่างปลอดภัยนะครับ

ไปดูหน้าค่าตาของฮีโร่กันหน่อยนะครับ
ก็คือนาวาตรีบุญเลิศคุ้มครอง
นี่เดี๋ยวจะได้ดูนะครับก็คือเป็นทหารเรือสังกัด
หน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน
เดี๋ยวจะได้เห็นภาพฮีโร่นะครับว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงนะครับ
คือเขาเนี่ยนะครับโดดลงไปช่วยผู้ที่ประสบอุบัติเหตุ
ไม่คิดถึงชีวิตตัวเองเลยนะ
ลงไปช่วยให้ได้ก่อนฮะแล้วลงไปช่วยนะ
เสร็จปั๊บโอ้โห เดินขึ้นมาเนี่ยตัวเปียกเลยนะครับ
เปียกไปทั้งตัวเลยทีเดียวไปลองฟังเสียงของวินาทีที่ลงไปช่วยหน่อยครับ
เขายังไงครับ อ๋อขี่รถสวนกับน้องครับ พอขี่รถสวนมองไปที่สวนพ้นไปแล้วใช่ไหมก็มองกระจกหลังมองกระจกหลังเห็นแล้วรถก็ตกไหลทางนะตกทางแล้วก็ล่อนลงมาแล้วก็พลิกตะแคงลงข้างล่างเพื่อจะจอดรถข้างหน้า กดไฟฉุกเฉินแล้วก็รีบวิ่งมา ดู
รถพอดีมีผู้หญิงขี่มอเตอร์ไซค์มาก็ให้น้องผู้หญิงโทรแจ้งเจ้าที่ มาดำเนินการแล้วก็มีน้องผู้ชายรถยนต์มา
เมืองดีอีกทั้งสามคนนะที่มาช่วยก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง
อย่างที่พี่ทหารเขาบอกให้ช่วยแจ้งเจ้าหน้าที่
แล้วก็มีน้องผู้ชายอีกคนนึงนะลงมาช่วยกับพี่ทหารคนนั้นด้วยนะครับ
เมืองต้นเจ้าหน้าที่ก็จะทำการสอบสวนถึงสาเหตุในการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้
พร้อมจะประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
มาช่วยซ่อมแซมถนนที่มันชำรุดพังเสียหายครับ
อันนี้อันตรายนะพอเกิดอุบัติเหตุแบบนี้แล้วก็อย่าคิดซะว่ามันจะไม่เกิดอีก
เพราะว่าถ้าเกิดยังไม่ได้ซ่อมเดี๋ยวเกิดมีอุบัติเหตุแบบนี้อีก
โหก็อันตรายสำหรับคนอื่นที่ใช้ถนนเส้นนี้นะครับ